พอกลับรถไปจังหวะที่ฝั่งตรงข้าม
รถจักรยานยนต์เขาเหมือนแซงรถบรรทุกมา
ด้วยความตกใจก็เลยขี่หาเรื่องกัน

กระจกของเขาพังด้วยไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ครับ
ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างไป ไม่ต้องถ่าย

ต่างคนต่างไปต่างคนต่างไป
โอ้โห นักเลงจริง
จริงนักเลงจริง นักเลงจริง ๆ เลย เอาเอา
ก็บอกว่าต่างคนต่างไป เขาบอกว่าต่างคนต่าง
ไป เอ้าไปคุยที่สอนอ ไปคุยที่สอนอ มึงลงมามึงชนรถกู ทำไมล่ะครับ

จริงแล้วก็ยังไม่ได้ชนนะตอนแรกแค่กลับรถแล้วเหมือนจังหวะที่รถจักรยานยนต์เขาก็
มาทางตรงเขาเลยตกใจเพราะว่าเขาแซงรถบรรทุกมาพอดีแล้วก็มาเจอ
รถเก๋งกลับรถพอดีก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้
ซึ่งคนขับรถจักรยานยนต์ก็ลงมาหวดไหมลงมาต่อยไหม
สุดท้ายคนขับรถเก่งเขาก็ไปคุยสอนอไปคุยสอนอสุดท้ายคนขี่รถจักรยานยนต์ก็เลยเอาเท้าถีบ
กระจกมองข้างหักไปเลย นี่ฮะก็เป็นเหตุการณ์ความหัวร้อนที่มันเกิดขึ้น อืม
ตั้งแต่วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาแล้วแถวถนนบางปะอินที่พระนครศรีอยุธยา
ซึ่งคนขี่รถจักรยานยนต์ก็เหมือนเป็นนุ่มโรงงานนะ
สังเกตเหมือนเป็นยูนิฟอร์มแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตทับอีกทีหนึ่ง
ล่าสุดคนขับรถเก่งก็ไปโรงพักไปแจ้งความแล้วเอาคลิปนี้ให้ตำรวจดูแล้ว
จริงแล้วเหมือนที่เขาพูดแหละ ต่างคนต่างไป ให้อภัยกันต่างคนต่างขับรถต่อเถอะ สุดท้ายเสียเวลาเห็นไหมฮะ อืม เออ อืม จะได้กลับบ้าน อ่า อ่าไปแจ้งความเดี๋ยวก็ต้องไปตามตัวอีก คนขี่รถจักรยานยนต์อีกเป็นเรื่องเป็นราว นะคะเออครับ